ไม่ใช่เป็นการเจอกับศรีสะเกดแบบที่แฟนมวยไทยหลายคนต้องการค่ะ
ไปจากศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นค่ะ
ล่าสุดป้องกันแชมป์ด้วยการชนะน็อกเจเวแบมอนนะคะผู้ท้าชิงชาวอเมริกัน
ในยกที่เก้าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาที่เม็กซิโกบ้านเกิดของตัวเอง
จะเป็นการชกล้มแชมป์กับคาลิกยาไฟค่ะแชมป์โลกชาวอังกฤษในรุ่นเดียวกันของทางสมาคมมวยโลก
ก็มีในลิสต์ก็คือซาอุดีอาราเบียสหรัฐอเมริกาแล้วก็เม็กซิโกค่ะ
ซึ่งข่าวที่ออกมาก็เลยทำให้ศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นที่หวังจะล้างตากับเอสตราด้าอีกครั้ง
และต้องการจะแย่งเข็มขัดแชมป์คืนภายในปีนี้มีอันจะต้องเลื่อนออกไปค่ะ
หากว่าเจ้าของแชมป์วัย ยี่สิบเก้า ปียังสามารถครองเข็มขัดอยู่ได้
แต่อย่างไรก็ตามนะคะผลสำรวจจากแฟนมวยก็ระบุค่ะว่า
เพราะว่ามีแฟนมวยบางกลุ่มเขาก็คาใจค่ะว่าศรีสะเกษน่าจะเป็นฝ่ายชนะหากชกที่สนามที่เป็นกลาง
เนื่องจากว่าเอสตราด้าเองนะคะเคยแพ้โรมันในการชกเมื่อปี สองพันสิบ
แต่ว่าการชกของทั้งคู่เป็นไปได้ไม่ได้ในตอนนี้
เนื่องจากว่าโรมันกอนซาเลสมีปัญหาที่เข่า
แล้วก็ไม่ได้ขึ้นสังเวียนมานานถึงสิบเอ็ดเดือนแล้วนะคะ
นับตั้งแต่แพ้ให้กับศรีสะเกดนครหลวงโปรโมชั่นค่ะ